อีกหนึ่งจุดซึ่งประชาชนยังเดินทางไปวางดอกไม้จันทร์กันอย่างต่อเนื่อง

ที่ศูนย์ประชุมกาญจนาพิเศษมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ

ยิ่งมีประชาชนหลั่งไหลเดินทางไปวางดอกไม้จันทร์เป็นจำนวนมาก
ยิ่งขึ้นทำให้บริเวณรอบศูนย์ประชุมตอนนี้
รถติดยาวหลายกิโลเมตรแล้วนะคะ
ติดตามบรรยากาศล่าสุดจากคุณพัชรวรินทร์พัชรประภานันท์

รายงานสดเข้ามานะคะจากจังหวัดขอนแก่นค่ะ

ขนาดใหญ่นะคะสำหรับรับ
จนาพิเศษมหาวิทยาลัยขอนแก่นตอนนี้นะคะ

ประชาชนที่เข้ามาวางดอกไม้จันทร์

ก็มีคนเดินทางมามากเป็นพิเศษเช่นเคยนะคะ

ถนนโดยรอบศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาพิเศษมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ที่จะมุ่งหน้าเข้ามายังศูนย์ประชุม
ที่นำมาจอดริมถนนนะคะเนื่องจากว่าวันนี้มีการอ่า
จัดงานขอนแก่นวิ่งมาราทอนนานาชาตินะคะทำให้มีอ่า
คนที่มาร่วมงานวิ่งแล้วก็คนที่จะมาร่วมงานวางดอกไม้จันทร์เนี่ยค่ะ
เต็มไปด้วยพื้นที่เลยนะคะเต็มทุกพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นรถหรือว่าเป็นคนที่เดินทางมา
ตอนนี้ค่ะการจราจรนะคะก็ยังไม่คลี่คลายนะคะก็ยังคงมีรถติดโดยรอบ
ทางเจ้าหน้าที่นั้นนะคะก็อำนวยความสะดวกค่ะ
ให้วิ่งรถผ่านบริเวณด้านหลังศูนย์ประชุมนะคะ
ผ่านโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นฝั่งประถมศึกษา

ผ่าน หมู่บ้านศรีฐานนะคะ

แล้วก็จะมีอาการแนะนำประชาชน
หลีกเลี่ยงการจราจรตลอดทั้งเส้นทาง
แต่การจราจรก็ยังคงติดขัดอยู่ดีค่ะ
ซึ่งจากที่ทีมข่าวเดินทางมานะคะ
ก็พบว่าใช้เวลานานนับชั่วโมง
กว่าจะเดินทางมาถึงที่ศูนย์ประชุมแห่งนี้ค่ะ
และนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศสดนะคะ
ที่บริเวณด้านหน้าศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาพิเศษ

ซึ่งจะเห็นได้ว่ามีประชาชนนั้นนะคะ
ต่างมานั่งรอรถรับส่งฟรีที่เป็นรถบัสทางมหาวิทยาลัยจัดไว้ให้นะคะ
แต่ว่าก็ต้องติดค้างกันอยู่ที่ตรงนี้นานเกือบชั่วโมงแล้วค่ะ
หลังจากที่วางดอกไม้จันทร์เสร็จสิ้นไปนะคะ
เนื่องจากว่ารถด้านนอกมีการจราจรติดขัดเป็นอย่างมาก
ทำให้ไม่สามารถที่จะขับเข้ามาด้านในศูนย์ประชุมได้นะคะ
ก็ต้องจากการสอบถามเนี่ยค่ะก็ต้องรอให้การวิ่งมาราทอนเสร็จสิ้นก่อนนะคะ
รถบัตรที่จะรับส่งฟรีถึงจะมาได้
จุดนี้ค่ะประชาชนจะมารอรถบัสที่รับส่งฟรีจากที่ศูนย์ประชุมนะคะ
ไปที่ชาปนสถานชั่วคราววัดหนองแวงพระอารามหลวงด้านหลังพุทธมณฑลอีสานด้วย
แล้วก็รับส่งฟรีจากที่นี่ค่ะไปที่สนามบินขอนแก่นสถานีรถไฟแล้วก็บขสนะคะ
ประชาชนที่ยืนรออยู่ตรงนี้ค่ะต่างมาวางดอกไม้จันทร์กันตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ
แล้วก็จะเดินทางไปวางดอกไม้จันทร์ที่ชาปนสถานชั่วคราววัดหนองแวงพระอารามหลวงด้านหลังพุทธมณฑลอีสานด้วย
ซึ่งจุดนู้นค่ะจะตั้งอยู่ที่บริเวณริมถนนขอนแก่นกาลสินนะคะห่างจากที่นี่ใช้เวลาเดินทางประมาณสิบห้านาทีนะคะ
ซึ่ง แต่ละคนมารอกันตั้งแต่เช้าค่ะนานนับชั่วโมงแล้วยังไม่ได้ขึ้นรถเลยนะคะสวัสดีค่ะ
เออมาเรามาลงรถไปไหน

เขาเรียกพระพุทธมนตรนะคะ

นี่คุณยายก็มาจาก ให้ผมเอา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

มาตั้งแต่ตีห้าก็เข้าไม่ได้

คนมาจากต่างจังหวัดเข้าไม่ได้เลย

นี้นะคะการจราจรโดยรอบด้านนอกนะคะ

แต่ว่าแต่ว่าตอนนี้ค่ะ
หากว่ารถเข้ามาได้ก็จะมีการรับส่งเป็นปกติอยู่แล้วนะคะ

จะมีการวิ่งเสร็จสิ้นกันไปนะคะ

แต่ว่าทำไมต้องให้มันตรงกันด้วย
หลวงพ่อคูณนี่กำหนดมาเป็นปีแล้ว

ที่ ยังต้องรอรถอีกนานนะคะ
เนื่องจากว่ารอตั้งแต่เช้าตรู่ค่ะ
ซึ่งคาดว่าอีกไม่ไม่กี่ชั่วโมงนะคะ

แล้วก็จะมีรถบัตรวิ่งมาจากทางด้านนู้นนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นรถบัตรของมหาวิทยาลัยเอง
ซึ่งจุดนี้ก็จะให้บริการจนถึงยี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ

หลังจากวันนี้ไปนะคะประชาชนที่ต้องการจะเดินทางไปวางดอกไม้จันทร์
มีรถฟรีบริการนะคะมีรถบริการสาธารณะให้บริการนะคะ
รวมทั้งมีจิตอาสาจำนวนมาก
คอยรับส่งคุณผู้ชมไปทั้งสองจุดเลย
ทั้งที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นและพุทธมณฑลอีสานนะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณผู้ชมมีรถส่วนตัวเนี่ย

ใช่นะครับเพราะว่าช่วงนี้คนจะเยอะมากนะครับ
รวมถึงวันจันทร์และวันอังคาร
ที่จะมีพิธีพระราชทานเพลิงด้วยนะครับ
คุณผู้ชมก็ต้องเตรียมความพร้อมร่างกายสุขภาพของตัวท่านเองด้วยนะครับ
จัดทำหนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษนะครับ
จัดทำตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม

รวมทั้งสิ้น สิบ ฉบับหน้าแรกเนี่ยก็จะเป็นหน้าปกพาดหัวข่าวตามปกติ แต่ถ้าดูหน้าหลังนะครับก็จะเป็นเรื่องราวอาลัยหลวงพ่อคูณปราชญ์แห่งที่ราบสูง ก็ฉบับวันพรุ่งนี้ อันนี้ผมพูดถึงฉบับวันพรุ่งนี้ ค่ะค่ะ
จะได้หาซื้อเก็บไว้เป็นที่ระลึก
แล้วก็ร่วมสำนึกถึงหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
ก็จะเป็นเรื่องราวบารมีพ่อคูณรอดตายถึงห้าครั้ง
จากปากของนายธวัชชัยแสนประสิทธิ
หรือว่ากำนันป๋องกำนันตำบลกุฎพิมารอำเภอด่านคุณทศ
จังหวัดนครราชศรีมาที่รอดตายจากอุบัติเหตุรถพลิกคว่ำ
แล้วก็เป็นศิษยานุสิตของหลวงพ่อคูณ
รวมถึงป้าจิ๋มนะครับป้าภัยรัฐแสงสุดอดีตพนักงาน

เกิดเพลิงไหม้ครั้งใหญ่เมื่อปี สองพันห้าร้อย
แขวนเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นสหกรณ์ด่านขุนทศสร้างปี สามสิบ ไว้
แล้วก็ขอหลวงพ่อคูณขอให้ลูกรอดชีวิตขอให้ลูกรอดชีวิตสุดท้าย
จิ๋มรอดชีวิตมาได้จากเหตุการณ์นั้น
ท่านเองมีชื่อเสียงเรื่องของความแคล้วคลาดด้วย

คุณผู้ชมหาซื้อได้ตามแผงหนังสือ
พิมพ์ทุกแผงรวมถึงที่เซเว่นอีเลเว่นด้วยนะครับ
ส่วนฉบับสุดท้ายวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม

ของพิธีพระราชทานเพลิงศพครูใหญ่หลวงพ่อคูณปริสุทธโธด้วยนะครับ